อ่างทองเนี่ยนะมีเรื่องฮือฮาที่ชาวบ้านบอกว่า
พบแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน
จะเป็นอะไรทำไมเขาถึงเชื่อกันนักหนาไปดูกันค่ะ
ไปกันที่สาลาแห่งนี้
สารานี้ชื่อว่าสาราแม่ตะเคียนทองสร้อยสุวรรณค่ะ
นี่นี่แหละค่ะแม่ตะเคียนที่พูดถึงนี้นะคะ
อยู่ที่วัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านเขาร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ถึงอภินิหารของเจ้าแม่ตะเคียนต้นนี้
เขาก็เลยมากราบไหว้ไม่ขาดสายเลย
ทีนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะเหรอคุณผู้ชม
เราก็ต้องไปสืบเสาะแสวงหาสอบถามมาให้
เขาเล่าว่าไม้ตะเคียนทองที่นี่นะคะเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีหรอก
วัดแห่งนี้ไม่ได้มีหรอกต้นตะคงตะเคียนจะมีที่ไหนล่ะ
จนกระทั่งชาวบ้านค่ะชาวบ้านเขาไปทำมาหากินไปทุ่งไปนาไปไร่
แล้วก็ไปเห็นต้นตะเคียนนี้ลอยมาตามน้ำ
ซึ่งอยู่ที่บริเวณตำบลไผ่ดำพัฒนาอำเภอวิเศษชายชาญ
เขาเห็นแล้วว่ามันต้องไม่ใช่ท่อนไม้ธรรมดาแน่น่าจะเป็นต้นตะเคียน
ก็เลยอันเชิญเอามาไว้ที่ริมตลิ่งก็วางไว้ตรงนั้นแหละค่ะ
ต่อมามีชาวบ้านคนหนึ่งฝัน ฝันบอกว่าต้นตะเคียนเนี่ยอยากจะมาอยู่ที่วัดต้นสน
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็เลยอัญเชิญต้นตะเคียนต้นนี้เอามาไว้ที่วัดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
พอชาวบ้านทั่วทั้งตำบลทั่วทั้งอำเภอรู้ก็เลยแห่มาที่วัดต้นสนแห่งนี้
เพื่อมากราบไหว้เพื่อมาขอพรเพื่อมาดูซิว่าต้นแม่แม่ตะเคียนที่พูดถึงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงขนาดเป็นแบบไหน
เขาก็เลยจะต้องมาถวายทั้งถวายชุดไทยสบายเฉียงถวายพวงมาลัยถวายผ้าแพรหลากสีที่เห็นอยู่นี้ เป็นการตอบแทนเจ้าแม่ตะเคียนที่ให้โชคให้ลาภมา ครับ
อันนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ชาวบ้านเขาเล่าต่อต่อกันมา
ก็ไม่ได้ยืนยันว่าทุกคนไปขอแล้วเขาจะโชคดี
อาจจะเป็นบุญที่เขาสั่งสมกันมาก็แล้วแต่
แต่อันนี้เล่าให้ฟังคุณผู้ชมก็ฟังหูไว้หูเอาไว้
เพราะเรื่องแบบนี้ไม่เข้าใครออกใครนะจ๊ะ